วนแห่สุดยิ่งใหญ่ตระกาลตา
มานี่เลยนะคะพระอุโบสถวัดหลวงพ่อพุทธโสธร

ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคุณไมตรีไตรติลานันนะคะ
พร้อมกับประชาชนร่วมกันประกอบพิธีบวงสวง

พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงเธอ
กรมหมื่นมรุพงศิริพัฒน์นะคะ
พร้อมกับประกอบพิธีบวงสวงองค์หลวงพ่อพุทธโสธร
ตามแบบโบราณประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ประกอบไปด้วยเครื่องสังเวยชุดใหญ่แล้วก็ไข่ไก่ต้มอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง
เป็นงานยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะขึ้นไปสักการะองค์หลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง
ซึ่งประดิษฐานอยู่บนรถบุภาชาติที่ประดับตกแต่งสวยงามแบบนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วก็มีการปล่อยขบวนรถองค์หลวงพ่อพุทธโสธรและขบวนรถบุภาชาตินะคะ
วิ่งไปตามเส้นทางต่างภายในตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
ให้ชาวบ้านได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
หลังจากนั้นขบวนก็จะวนกลับเข้ามาที่วัดนั่นเองจ้า ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
คือเวลาใครไปขอสิ่งต่างเนี่ยให้แบบสมหวังสำเร็จก็จะแก้บนด้วยไข่
ไข่ต้มหรือว่าละครรำอะไรแบบนี้ก็จะมี
แต่ทีนี้ก็คือเป็นพิธียิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน
เหมือนเป็นประเพณีของชาวท้องถิ่นฉะเชิงเซาเขา จริงๆครับ